ก็ไม่ได้จะงมงายอะไรหรอกคุณผู้ชมอยากจะมีประสบการณ์ถูกโชคถูกลาบกับเขาบ้าง
ก็เลยมาที่วัดแห่งนี้ล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมทราบ
ก่อนออกเดินทางออกจากบ้านกันไปแล้วค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีฝนตกนะคะ
แต่ว่ากระจายกันไปกระจุกอยู่ที่ภาคกลางค่ะตรวจสอบข้อมูลกันแล้วกันนะคะ
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาสังเกตว่าแต่ละวันเนี่ย
ปื้นสีสีเขียวสีเหลืองนี่จะแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยนะคะ
หนักเบาสลับกันไปค่ะวันนี้พื้นที่ดังกล่าวนั้นจะปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศ
ให้ชัดเจนขึ้นดูจากแผนที่อากาศดูเส้นความกดอากาศเท่าแล้วกันค่ะ
จะเห็นว่าเส้นนี้นะคะตีโค้งออกมาภาคใต้นะคะ
รวมไปถึงตีโค้งขึ้นไปทางภาคเหนือแล้วก็พาดผ่านลงมาภาคกลาง
รวมถึงภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นบริเวณดังกล่าวล่ะค่ะ
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยดูทิศทางลมกันบ้างนะคะ
เป็นลมมรสุมประจำฤดูคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงมีกำลังปานกลางนะคะพัดพาดผ่านภาคใต้
รวมไปถึงลมตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ค่ะพัดขึ้นมาจะส่งผลกระทบ
ภาคตะวันออกภาคกลางแล้วขึ้นไปทางตอนบนของประเทศด้วย
ทำให้ภาคตะวันออกแถบจันทบุรีตราดภาคกลางตอนกลางของประเทศเลยพิษณุโลกนครสวรรค์อุทัยธานีอ่างทองสิงห์บุรีพิจิตรนะคะโซนๆนั้นเนี่ยค่ะจะมีฝนตกลงมาโดยเฉพาะช่วงประมาณสักบ่ายโมงเป็นต้นไป
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลื่นเบาๆไม่ได้สูงมากนักประมาณหนึ่งเมตรนะคะห่างฝั่งออกไปก็จะคลื่นสูงสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะคะ
ถ้าหากว่าจัดอันดับเรื่องของการเกิดฝนในหลายพื้นที่วันนี้ยกให้ภาคกลางนะคะรวมถึงภาคอีสานบางส่วนเพราะว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนกลางของภาคนั่นเองนะคะ
ลักษณะของฝนที่ตกลงมาค่ะก็จะเป็นฝนที่ตกหนักนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของการฝนตกสะสมด้วยแล้วก็เตรียมภาชนะหรือว่าเตรียมพื้นที่รับรองเอาไว้ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะตกกระจายกันไปก็ไม่ถึงขั้นจะหนักมากแต่ก็ระวังเรื่องฝน
สะสมเช่นเดียวกันเพราะภาคใต้รับฝนมาต่อเนื่องส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสกันนะคะพื้นที่ที่มีฝนตกแน่นอนค่ะมันก็คือมีความชื้นนะหากว่าเราตากฝนแน่นอนค่ะเสื้อผ้าของเราก็เปียกด้วยกรมอนามัยก็เตือนนะคะว่าถ้าถึงบ้านแล้วควรจะรีบเปลี่ยนเพราะว่าอาจจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้ค่ะส่วนใครจะไปวัดก็อย่าลืมนะคะอยู่ห่างๆกันไว้เพื่อความสบาย
ใจเพื่อความปลอดภัยดูตอนนี้พื้นที่ว่างแล้วดิฉันขอเข้าไปดูข้างในไปสักการะไอ้ไข่หน่อยนะคะเหมือนเห็นควันธูปโขมงโฉงเฉงไงระวังด้วยแล้วกันคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ เห็นเห็นไหมคะนั่นน่ะโอ้ย ควันธูปเยอะมาก